คราวนี้ลงใต้ไปดูภาพรวมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้าง
เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สำคัญยุทธศาสตร์ของภาคใต้นะครับ

ขนาดของพื้นที่เองก็น่าสนใจเหมือนกัน

กำลังรอดูอยู่ว่า เจ็ด สิงหาคมแล้วจะเป็นอย่างไร
แต่ตอนนี้กิจกรรมการลนรงค์ต่างนั้น

แล้วก็คาดหวังว่าหลัง เจ็ด สิงหาคม

ประเทศชาติจะเดินต่อไปข้างหน้าได้

ที่นครศรีธรรมราชกว่า หนึ่ง ล้านคน

ที่ตื่นตัวกับการทำหน้าที่พลเมืองเป็นครั้งแรก

เพราะว่าหนูเองก็กำลังเรียนการศึกษาก็กำลังศึกษาอยู่
แล้วก็มีน้องอีกสองคนที่กำลังจะขึ้นโรงเรียนนะคะ
ก็เลยมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ

การที่ว่าเราจะดำเนินการยังไงให้ประเทศไทยเนี่ย

ภาพของการไปใช้สิทธิ์ของคนไทย

ไปเขาออกไปใช้สิทธิ์ของเขาค่ะ ประเทศกำลังมี
แต่เช่าบ้านส่วนใหญ่

คงจะช่วยให้บ้านเมืองสุขได้ค่ะ แม้จังหวัดนี้

ของพรรคประชาธิปัตย์แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่
ก็มีคำตอบในการใช้สิทธิ์เป็นของตัวเอง
และไม่สับสนกับแนวความคิดที่แตกต่างกัน
ของหัวหน้าพรรคและอดีตเลขาธิการกปปส.
ผมได้คุยกับพี่น้องชาวบ้านอะไรหลายคนนะฮะ
เขาก็เป็นความคิดส่วนตัวของเขาว่า
เขาได้ศึกษาในส่วนตรงนี้เขาชอบอย่างนี้

มันก็แล้วแต่คนนะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบเลย ก็ไม่ความมาต่างคนต่างต่างคิดกัน ต่างคนต่างคิด ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับต่างต้องอะไร ก็ไม่เกี่ยว แต่ถ้าเป็นการเลือกกัน อันนั้นแน่นอนต้องเลือกประชาธิปัตย์ อันนี้เพียงแต่
ซึ่งการตื่นตัวของคนนคร
สะท้อนให้เห็นปัญหาบางประการ
สะสมต่อเนื่องมาจากสถานการณ์ทางการเมือง

เรียนโดยข้อจริงว่าวันนี้สภาวะเศรษฐกิจด้วย
หลายอย่างวันนี้คือชาวบ้านคือคนหาเช้ากินค่ำ
นะครับเขาต้องการให้ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะ
ให้เรียบร้อยเขาจะดูว่ากระบวนการต่อไปมันจะอยู่

แม้คนปักใต้จะถือเป็นภาคที่สนใจพูดคุยถึงเรื่องการเมือง
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มองไปไกลถึงเรื่องปากท้องเป็นสำคัญ
ด้วยความหวังที่ว่าการออกเสียงประชามติครั้งนี้
จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศเดินหน้า
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน